สิมาจังสี่สิมา ทำไมต้องคุยกับคนอย่างมัน เออกูก็ไม่

หรอก สมองหมา มึงไอ้สมอง

ผัวมึงนี่ว่ามึงซัวเลย
ปล่อย จะปล่อยหรือไม่ปล่อย พี่จะให้มันด่าหนูอย่างนี้ พลาดอะ
เหรอ เออ ฮะ อีควาย มึงสิควายมึงได้อะไรมานี่เหรอ

กันยังไงก็จะคุย ถ้าจะมาผี

จ้าแล้ว เอาก็จะคุยอะไร มันจะคุย ทำไม เป็นได้จังซี่ล่ะเจ้าอะ

ว่ามาเลย อัดคลิปไปอีก
เอาอย่างนี้เอาเป็นช็อตก่อนไหม

ใครมันก็ไม่จบ หรอกตอนนี้ พื้นที่ไงพื้นที่กูไง นี่เหรอ
ของมึงอะ เหรอ ของ นี่ไงพื้นที่กูเออ
สิเอาอย่างชุด

แล้วนะเนี่ย ดูมันพูดที่หนูสิพ่อ อืม มึงสิ

เป็นความจริงอะ เออ กูเตรียม
แล้ว เอาที่ มึงเตรียมโต มันคุย

มึงเห็นบ่ เห็นเห็นกูเห็นทุกอย่างเลย แต่นี่ เขามาคุยกัน เออเขามาคุยกันกันสิมาจังสี่สิมา ทำไมต้องคุยกับคนอย่างมัน เออกูก็ไม่

มึงดีเลยติมาทาง

ปล่อย จะปล่อยหรือไม่ปล่อย พี่จะให้

อย่างนี้เหรอ ฮะ อีควาย เออ

บอกว่าให้
เศร้าให้เศร้าบอกแล้วตอนนี้

แล้วมันจะคุยทำไม เป็นได้จังซี่เหรอเจ้าอะ

เลยว่าต้องเลือกมันอะ เออ ว่ามาเลย

แล้วนะเนี่ย ดูมันพูดที่หนูสิพ่อ อืม มึงสิฟ้องมึงไปฟ้องเลยถ้าสิ่งที่กูบอกที่

มาคุยกันดีๆเลยบอยนางถามเลยสู้แต่เดี๋ยวถามกูตรงๆเมื่อกี้เนี่ยเออ
มันสี่หน้ากูก่อนบ่บิว มึงเห็นบ่
เห็นเห็นกูเห็นทุกอย่างเลย แล้วนี่